พระสงฆ์และสามเณรในพื้นที่จังหวัดลำพูนกว่า หนึ่งร้อย รูปนะคะ ได้ร่วมกันในพิธีนิคหกรรม หรือว่าการสวดคว่ำบาตรมูลนิธิอโศกมุนีแสงธรรม
หลังมีพฤติกรรมไม่ดีต่อพระพุทธศาสนาและพระสงฆ์ค่ะ
พระครูวิสิตปัญญากรรองเจ้าคณะจังหวัดลำพูนพร้อมด้วยพระครูไพศาลธรรมานุสิทธิ์รองเจ้าคณะอำเภอเมืองลำพูนและพระครูปัญญาธรรมวัฒน์เจ้าอาวาสวัดสันป่ายางหลวง
พร้อมด้วยพระสงฆ์และสามเณรในจังหวัดลำพูนร่วมหนึ่งร้อยรูป
ได้ร่วมกันในพิธีสวดคว่ำบาทนายสินทบสวงแก้วและมูลนิธิอโศกมุนีแสงธรรม
พระครูปัญญาธรรมวัฒน์เปิดเผยนะคะว่าการสวดพิธีคว่ำบาตรหรือนิคหกรรมเกิดจากพระสงฆ์ถูกนายสินทบ
อ้างเป็นผู้ดูแลมูลนิธิดังกล่าว มีพฤติกรรมไม่เหมาะสมหลายอย่างต่อพระพุทธศาสนาในหลายประการค่ะ
จึงต้องมีบทลงโทษตามหลักพระพุทธศาสนาที่ปฏิบัติคือไม่ร่วมสังฆกรรมไม่รับบิณฑบาตและไม่รับนิมนต์ค่ะ
ส่วนชาวบ้านที่ศรัทธาวัดสันป่ายางหลวงตั้งแต่อยู่มาจนอายุได้ หกสิบแปด ปีไม่เคยเห็นพิธีนี้มาก่อน รู้สึกละอายต่อบุคคลที่ถูกพระสงฆ์คว่ำบาตร
ซึ่งพิธีครั้งนี้ถือว่าศักดิ์สิทธิ์มากเพราะมีพระชั้นผู้ใหญ่ในระดับจังหวัดลำพูนมาร่วมทำพิธีด้วย
เพื่อปกป้องพระพุทธศาสนาอย่างจริงจังค่ะ
ขณะเดียวกันทางจังหวัดลำพูนนะคะได้ตั้งคณะกรรมการตรวจสอบมูลนิธิอโศกมุนีแสงธรรม
แต่ขณะนี้ยังไม่มีความคืบหน้าค่ะ